แม่นะฮะชาวเน็ตบอกนึกว่านักฟุตบอลไฮโซปอกับโรเบิร์ตครับ
สับขาหลอกสับขาหลอกไม่ได้ไปบวชที่วัดท่าไม้นะฮะไปบวชพราม
นุ่งขาวห่มขาวที่สถานปฏิบัติธรรมที่อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
นะครับนี่แหละคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ไฮโซปอลนะฮะ
นายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือว่าไฮโซปอลเนี่ยนะครับ
กับคุณโรเบิร์ตภัยบูลตรีกาญจนานันท์ผู้ต้องหาคดีนี้นะครับ
ก็บอกว่าจะอุปสมบทเป็นพระใช่ไหมที่วัดท่าไม้กระทุ่มแบนสมุทรสาคร
บ่ายสองวันนี้เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณแตงโม
จนกระทั่งถูกสังคมโจมตีเป็นอย่างมากบอกไม่เหมาะสมนะฮะ
ตำรวจกับพระก็ออกมาบอกว่าทำไม่ได้นะครับ
ทีนี้ไฮโซปอลกับโรเบิร์ตเนี่ยเปลี่ยนใจนะครับ
ไปบวชพรามแบบอินเดียสมัยก่อนก็ต้องโกนผมนุ่งขาวห่มขาว
ถือศีลแปดรวมทั้งเปลี่ยนสถานที่เขาบอกว่าโอ้โหหลอกนักข่าว
หลอกนักข่าวไปรอที่วัดท่าไม้นะฮะที่เดิมที่บอกเอาไว้
ซึ่งบรรยากาศเงียบกริ๊บ เออเมื่อวานก็ไปผู้สื่อข่าวเราก็ไป
ไปดูบรรยากาศก็ไม่มีท่าทีของการ ไม่มีการเตรียมตัวอะไรอะนะนะฮะ
โดยย้ายไปบวชพรามกันที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัย
หรือว่าสถานปฏิบัติธรรมชะยันโตโพธิธรรมรังศรี
ในอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีครับซึ่งเป็นวัดสาขาของวัดท่าไม้
โดยมีพระยานวิกรมหรือพระอาจารย์อุเทนสิริสาโร
เจ้าอาวาสวัดท่าไม้เป็นผู้โกนหัวและทำพิธีบวชเป็นโยคี
ตั้งแต่แปดโมงเช้าซึ่งจะปฏิบัติกรรมฐานและถือศีลแปด
อยู่ที่นั่นตลอดเวลาอย่างน้อยสิบห้าวันหรือจนกว่าจะศึก
ทั้งนี้นะครับไทยรัฐทอล์กฮะได้รับข้อมูลจากพระอาจารย์อุเทนบอกว่า
เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเดินทางไปนำปอและโรเบิร์ตกรรมฐานด้วยตัวเอง
อย่างเคร่งครัดด้วยครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบยัง
ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยสอบถามชาวบ้านทราบว่าไฮโซปอลกับโรเบิร์ตอะ
มาถึงราชบุรีตั้งแต่เมื่อคืนนะมาตั้งแต่เมื่อคืนมาพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ใกล้กับธรรมสถานดังกล่าวนะครับแล้วก็เข้าพิธีบวชพรามในช่วงเช้าที่ผ่านมา
พบว่าปิดประตูทั้งสามด้านไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าเป็นการชั่วคราว
พระภายในธรรมสถานวิโมกศิวาลัยยืนยันว่าไฮโซปอลกับโรเบิร์ต

แต่ที่ต้องปิดธรรมสถานวิโมกศิวาลัยเพราะว่า
อยากให้ผู้ปฏิบัติธรรมเกิดความสงบครับ
วันนี้หลวงพี่อุเทรนเจ้าวาดวัดท่าไม้นะครับ
ก็ออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
โดยมีทีมข่าวหลายสำนักไปดักรอ
แล้วก็พยายามอยากจะสอบถามถึงกรณี
การบวชพรามให้กับไฮโซปอลกับโรเบิร์ต
ซึ่งหลวงพี่อุเทนไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ทีมข่าวนะครับ
ก็รีบเดินขึ้นรถไป

จะได้ขอเข้าไปสอบถามถึงประเด็น
การบวชพรามให้ทั้งสองคนเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์อะไร
หลวงพี่อุเทนก็ยังไม่ได้ให้คำตอบในส่วนนี้

ให้ไปรอฟังการแถลงข่าวที่วัดบ่ายสองโมง

จะเปิดเผยความจริงก็ต้องรอเวลาครับ
ล่าสุดตอนนี้มีการแถลงอยู่นะครับ
เดี๋ยวทีมข่าวเรานะฮะเมื่อมีความชัดเจน

จะนำเรียนให้คุณผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งครับ